โอ้โหคุณผู้ชมฮะเมื่อเช้าคนที่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ย
ปาดเหงื่อแล้วก็บ่นกันให้ขมเลยนะฮะ
เพราะว่ารถไฟฟ้าเสียในช่วงพีค

โมงเก้าโมงจนมาถึงตอนนี้นะฮะ
บางสายยังไม่เปิดให้บริการเลย

คุณผู้ชมฮะนี่น้องนักข่าวของเราเนี่ย
เดินทางมาทำงานด้วยรถไฟฟ้า
เจอพอดี ว่ารถไฟฟ้าไม่มาถึงสถานี

และทีนี้พอรถไฟฟ้ามาจอดปุ๊บ
อ้าวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอก

บางคนขึ้นไปแล้วถูกไล่ลงครับท่านผู้โดยสาร

คุณขัดข้องอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ
คือรายงานออกมาตั้งแต่แปดโมงจนกระทั่งเก้าโมงเช้านะครับ
แจ้งข้อมูลถึงผู้ใช้บริการ

ระหว่างสถานีสายหยุดถึงสถานีห้าแยกลาดพร้าว
ขัดคล่องรถไฟฟ้าต้องจอดรอที่สถานีชั่วคราว

เขาบอกว่าเผื่อเวลาในการเดินทาง สิบ นาที
อันนี้คือคำเตือนของทางรถไฟฟ้าเขานะครับ
แล้วก็ระบบควบคุมการเดินรถในสายสุขุมวิทย์
สายนี้ก็ขัดข้องด้วยเช่นเดียวกันคุณ
ยังไม่สามารถแก้ไขได้นะฮะ
ดังนั้นคุณไม่ใช่ขัดข้องสายเดียวนะ
ตั้งหลายสายหลายเส้นโดยเฉพาะสายสีม่วงนะครับ
โดยศูนย์ควบคุมการเดินรถปรับรูปแบบการเดินรถ
ซึ่งสถานีห้าแยกลาดพร้าวถึงสถานีคูคศ
ปิดสถานีชั่วคราวไปเลยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าขอให้ผู้โดยสารไปคืนตัวได้รับเงินคืน
หลังจากนั้นผู้โดยสารจะเดินทางแบบไหนล่ะคุณ
บางคนลงไปขึ้นรถเมย์บางคนรีบไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์
เกือบจะมาทำงานกันไม่ทันนะครับ
ว่าตอนนี้แจ้งปิดให้บริการชั่วคราว
ตั้งแต่สถานีห้าแยกลาดพร้าวถึงสถานีคูคตอยู่นะฮะ
ขัดข้องอยู่ระหว่างการดำเนินการในการแก้ไขและขออภัย

โอ้โหเดือดร้อนกันในช่วงเช้านะฮะ

วันนี้ผู้ใช้บริการระหว่างสถานีพระนั่งเกล้า
ถึงสถานีเตาปูนช่วงเวลาแปดนาฬิกาสิบสี่นาที

เนื่องจากระบบควบคุมการเดินทางขัดข้อง
นี่สำหรับรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วง
ผู้โดยสารต้องเดินทางไปยังปลายทางสถานีเตาปูนและคลองบางไผ่
ก็เปลี่ยนขบวนรถที่สถานีบางพลู
สะพานพระนั่งเก้าศูนย์ราชการนนทบุรี
สถานีวงสว่างสถานีกระทรวงสาธารณสุขแทนนะครับ

ก็เกิดความวุ่นวายกับผู้โดยสารรถไฟใต้ดินเช่นเดียวกันนะครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังทีมประชาสัมพันธ์

เรื่องต้นทราบว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการแก้ไข
แต่ผู้โดยสารยังเดินทางได้แต่ต้องเปลี่ยนขบวนรถตามที่แจ้งไว้
นี่เท่ากับทั้งข้างบนและทั้งข้างล่าง

นี่หนักมากนะถ้าอย่างนี้

ในการเดินทางในการสัญจรนะฮะ